ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ

หายออกไปจากบ้านสักประมาณเก้าวัน
สุดท้ายไปพบเป็นศพนะคะ
ไปพบเป็นศพลอยน้ำอยู่ในคลองในสวนของชาวบ้าน
นี่ค่ะไปติดอยู่กับกอไผ่แบบนี้
ทีนี้ตำรวจพอไปเห็นสภาพศพนะตรวจสอบเบื้องต้นก่อนเลย
แน่นอนถูกทำร้ายมาจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้ต้องการอำพลางคดี

เพราะไปตรวจไปตรวจสภาพของศพเนี่ย
มันมีลักษณะคล้ายกับบาดแผลค่ะ
ถูกของมีคมฟันที่หน้าผาก

หลายแผลด้วยกันนะคะ
แล้วที่บริเวณท้ายทอยอีกหนึ่งแผลด้วยกัน
สภาพศพตอนที่ไปเจอเนี่ยคือขึ้นอืดแล้วนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสักประมาณเจ็ดวันนี่ค่ะ
ตำรวจสพคิชกูธกู้ภัยชุดประดาน้ำ
ต้องมาตรงนี้นะคะช่วยกันไปงมหาศพนะคะ
ตรงนี้คือสวนผลไม้ของชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอเขาคิชกูฏค่ะ
ทีนี้ตอนที่ตำรวจกู้ภัยนักประดาน้ำเขาทำงานกันอยู่เนี่ย

เธอคนนี้มาบอกกับตำรวจว่าหนูเป็นลูกสาวของผู้ตาย
ผู้ตายชื่อว่านิรุธเลิศธัญญาอายุสี่สิบห้าปี
คุณพ่อหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กระทั่ง สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ตอนนั้นเนี่ยมีคนไปพบเสื้อรองเท้ารถจักรยานยนต์ของคุณพ่อ
ถูกทิ้งไว้ในสวนทุเรียนห่างจากจุดพบศพตรงนี้

ซึ่งตำรวจก็ถามต่อพ่อเคยมาตรงนี้ไหม
ลูกสาวบอกว่าพ่อไม่เคยมาตรงนี้ก่อนเลยนะ
ไม่เคยเดินทางมาตรงนี้เลย
ส่วนประเด็นการเสียชีวิตลูกสาวคิดเหมือนตำรวจ
ว่าน่าจะมีคนทำให้ตายน่าจะมีคนทำร้าย

ส่วนพี่ชายของผู้ตายให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
คุณนิรุธเนี่ยผู้ตายเนี่ยมีนิสัยคือชอบดื่มเหล้า
ก่อนที่จะหายตัวไปคุณนิรุธบอกกับพี่ชาย

จากนั้นขาดการติดต่อนี่ค่ะพี่ชายของผู้ตายนะคะ
ขาดการติดต่อกระทั่งอ้าวมาพบว่าเป็นศพแล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญเพื่อนที่ผู้ตายบอกว่า
ไปนั่งกินเหล้าด้วยแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย
พี่ชายบอกว่าก็ติดต่อเพื่อนสนิทของผู้ตายไม่ได้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตำรวจต้องตามเพื่อนสนิทคนนั้นเนี่ย
มาสอบปากคำซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเกี่ยว
หรือไม่เกี่ยวกับการตายของคุณนิรุธ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อไปนะคะ
นี่คือน่าจะใช้คำว่าเหตุฆาตกรรมได้แล้ว

ที่เขาคิดชะกูดจังหวัดจันทบุรีค่ะ